จะพามาดูอีกเรื่องหนึ่งเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้น
เป็นนุ่มจิตอาสาที่โบกรถอยู่เนี่ยนะคะปรากฏว่าเขาร้อน
เขาก็เหมือนกับอยู่ที่คลองอยู่ใกล้ๆคลอง
ก็กระโดดลงไปในคลองปรากฏว่าท้ายที่สุดแล้วเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งก็น่าจะเกิดจากการเป็นตะคริวแล้วก็เลยทำให้จมน้ำ
โดยตำรวจสนท่าข้ามพร้อมด้วยแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
ก็ไปตรวจสอบเหตุชายจมน้ำสูญหายที่คลองสนามชัย
อยู่หลังวัดกำแพงเขตบางขุนเทียนนะคะ
คลองตรงนี้เนี่ยเป็นคลองสาธารณะกว้างประมาณ แปด เมตร ลึก สี่ เมตร
แล้วก็มีนักประดาน้ำมูลนิธิร่วมกระตันยู
ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีลงไปงมหาอยู่อะค่ะ
แล้วก็เจอร่างของนายวรพลดนัยสวัสดิ์
จึงนำศพส่งนิติเวชชนะสูตร
ก่อนจะส่งต่อให้ญาติเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
โดยวินจักรยานยนต์รับจ้างที่ตลาดปิ่นทอง
ซึ่งเป็นคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟัง
บอกว่านายวรพลคนนี้เขาเป็นลูกของเท่าแก่โรงกลึง

แล้วก็มีประวัติเคยรักษาอาการทางประสาท
ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยามานาน
เพราะว่านายวรพลเนี่ยติดเหล้า
แต่นายวรพลเนี่ยก็เป็นจิตอาสานะ
ช่วยโบกรถที่หน้าตลาดปิ่นทองทุกเช้าเลย
ชาวบ้านเนี่ยเขามาจับจ่ายซื้อของในตลาดก็จะคุ้นหน้าคุ้นตา

นายวรพลมานั่งเล่นที่ริมคลอง

สักพักหนึ่งเกิดเป็นตะคริว
แล้วไม่มีใครลงไปช่วยเหลือทัน
จนทำให้จมน้ำเสียชีวิตนะคะ